ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับ

เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการถูกตาเลี้ยง
หรือว่าแฟนใหม่ของยายข่มขืน

คือฟังดูเหมือนตากับยายเนี่ย

หกสิบเจ็ดสิบอะไรไม่ถึงนะ

เขามีลูกสาวอยู่นะแล้วมามีแฟนใหม่
ลูกสาวอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ประมาณนี้

แล้วปรากฏว่าเนี่ยแฟนใหม่ของยายเนี่ยที่เป็นตาเลี้ยงเนี่ย
ข่มขืนหลานสาววัยสิบสองปีจนท้องสองเดือน
ตัวเด็กผู้หญิงผู้เสียหายอายุสิบสองปีเนี่ย
น่าสงสารนะคะคือแม่เนี่ยเสียชีวิต
เพราะว่าถูกพ่อฆ่าตาย
แล้วตัวเองก็มีพี่น้องสามคน ครับ
ยายก็เลยรับมาเลี้ยงดูดูแล

แต่สุดท้ายสามีใหม่ของยายบอกว่าถูกชะตาเด็กคนนี้

แต่ว่ายายเองก็ถูกจับข้อหายาเสพติด
กลายเป็นว่าก็ต้องอยู่กับสามีใหม่ยายสองต่อสองไง

เนี่ยฮะก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับ
วันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับชะตาชีวิตของ เด็กหญิงวัยสิบสองปีคนนี้ที่น่าสงสารมากนะฮะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ซึ่งครอบครัวนี้เขาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้
ผู้ใหญ่บ้านแม่หลอดผู้ใหญ่นิคมนะฮะ

ระยะหลังเห็นว่าน้องแปลกไป
ก็เลยพยายามหลอกถามเด็ก

แต่เด็กก็ปกติแล้วก็

กระทั่งเริ่มมาเห็นความผิดปกติ
ระหว่างตาเลี้ยงกับหลานสาว

เพราะว่าตาเลี้ยงมักชอบพาหลานสาว

มีอาการแบบหยอกล้อกัน

เป็นการหยอกล้อกันของคนทั้งคู่

อันนี้ที่ผู้ใหญ่นิคมเขาตั้งข้อสังเกต

ที่ชื่อว่านายอุทิศเนี่ยนะ

มีอะไรกันอยู่อย่างเงี้ย อืมเหรอฮะพฤติกรรมมีอะไรกันอยู่นี่คือเป็นอะไรออกแสดงออกเลย แสดงออก

จะไปด้วยแล้วก็หยอกล้อกันแบบ แบบ แบบคนใกล้ชิดแบบ อืม

ก็ไม่บอกนะ อืมไม่บอกอะไรเรา ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ตื่นเช้ามาก็มาซื้อของที่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านนิคมนะครับก็ยังยอมรับว่า
เชื่ออย่างสนิทใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
กับเด็กหญิงวัยสิบสองปีจนตั้งท้องเนี่ย

บอกว่าอาจจะรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าครอบครัวนี้ทะเลาะกันทุกวัน
แต่พอเช้ามาคุยดีเหมือนเดิม
แล้วพอตอนเช้าตากับหลานก็มักไปไหนต่อไหนกัน
ซึ่งตอนที่ไปไหนต่อไหนกันเนี่ย

ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็พฤติกรรมมันน่าจะรู้เนาะ อืม แกแกก็ทะเลาะกันบ่อยเงี้ย ชาวบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าทะเลาะกันทุกวัน เสียงดัง อืม อื มอืมแล้วตอน
ยายของเด็กเป็นยังไงบ้างพ่อหลวง ยายของเด็กก็ถูกจับในคดี ข้อหายาเสพติด ถูกจับไปแล้ว
ไปแล้วนั่นก็แสดงว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เรื่องจะแดง
น้องก็อยู่กับตาสองต่อสองอยู่ที่บ้าน ก็ วันวันวันอาทิตย์วันเนี้ย น้องก็อยู่กับตาตลอด
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนในหมู่บ้านนะฮะ
ที่บ้านแม่หลอดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

ว่าตาเลี้ยงคนนี้ที่ชื่อว่านายอุทิศนาคคำเนี่ย
ปกติแล้วก็คือเป็นคนหาเลี้ยงทั้งครอบครัวของยาย

เนื่องจากยายไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง
ปกติแล้วนายอุทิศไม่ค่อยสูงสิงอะไรกับใคร

จะออกมาก็คือเวลาออกไปรับจ้างทำงาน

คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ตกใจน่ะ เออ ก่อนอันนี้คิดไหมป้าว่าจะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าเป็นอี้นะ มันมันมันมีที่ท่าว่าจะเป็นอย่างเงี้ยมันดีตั้งนอกมันตั้งในบ้านมันก็เด้งนะมันเนี่ยอย่างก่อนนะก็ แต่ก็คิดเขากับโง่บอกว่าก็จะเป็นอย่างใดของ ใครจะไปคิดว่าจะ ดูความคืบหน้าด้านคดีหน่อยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจได้คุมตัวนายอุทิศไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับ

ซึ่งนายอุทิศนาคคำรับสารภาพว่า

ขืนใจหรือว่าขู่เข็นอะไรหลานของตัวเองนะ
ยอมรับว่ามีอะไรกันจริง
แต่เป็นการสมยอมทั้งสองฝ่าย
คือแม้ว่าจะไม่ใช่หลานสาวแท้
ไม่ได้มีสายสัมพันธ์ทางสายเลือดอะไรกันเนี่ย
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ว่าจะสมยอมไม่สมยอม

แต่ก็ต้องแจ้ง๓ข้อหานักเพราะว่าเด็กเขาเพิ่ง๑๒
ก็คือข้อหากระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่ถึงสิบสามปี
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยการขู่เข็นแล้วก็ ข่มขืนใจผู้อื่นนะครับ
ขณะที่เด็กหญิงวัยสิบสองปีตอนนี้
อยู่ในความคุ้มครองของบ้านพักเด็ก

แต่ตัวเด็กเนี่ยบอกไม่เหมือนกันเลยนะ

ถูกตาเลี้ยงข่มขืนมาตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนปี๕๙

หลังจากนั้นตาเลี้ยงก็ใช้กำลังข่มขืนเรื่อยมา
โดยที่ตัวเองไม่เคยสมยอมตามที่ตาเลี้ยงให้การกับตำรวจ
ส่วนเด็กที่อยู่ในท้องสองเดือนนะครับ
ตอนนี้กำลังหารือกับทางครอบครัวของเด็กหญิงวัยสิบสองปีอยู่

รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายด้วย